อันนี้น่าเศร้าเพราะว่ามีพระสงฆ์สองรูป
มรณภาพเลยนะคะเพราะว่าถูกฟ้าผ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่กำลังไปวางท่อสปริงเกิลเนี่ยค่ะ
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าท่อที่มันเป็นเหล็ก
มันเป็นสื่อนำฟ้าผ่าหรือเปล่า
จนทำให้เกิดฟ้าผ่าขึ้นได้เดี๋ยวเราหาคำตอบเรื่องนี้มาให้ด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หลังสำนักสงฆ์ป่าเนื้อนาบุญ
ตำรวจสพเมืองอ่างทองลงพื้นที่ไปค่ะกลางทุ่งนาเลยค่ะคุณผู้ชม

ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองอ่างทองไปกิโลหนึ่ง
มีพระสงฆ์ถูกฟ้าผ่าบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรูป
คือพระอาจารย์เปรมฤทัยโอสภาอายุสามสิบเก้าปี
เป็นเจ้าอาวาสของสำนักสงฆ์นี่แหละค่ะ
มีบาดแผลที่ด้านข้างของลำตัวนะคะ
กู้ภัยก็พยายามปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายท่านก็มรณภาพในเวลาต่อมา
ในที่เกิดเหตุพบพระมหาอ๊อฟหรือพระสุริยะแวดรำอายุยี่สิบสองปีพระลูกวัด
มีแผลที่ศีรษะนอนมรณภาพอยู่ข้างค่ะ
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือถูกฟ้าผ่าด้วยนะคะแตกระจายอยู่ตรงนั้น
มีอุปกรณ์การเดินท่อประปาวางอยู่เยอะเลย
สันนิษฐานว่าพระสองรูปออกไปวางท่อน้ำสปริงเกิลกลางทุ่งนาค่ะ
เพื่อจะปลูกย่าให้ม้าที่เลี้ยงเอาไว้ฝนตกฟ้าผ่าแล้วฟ้าก็เลยผ่าเปรี้ยงมา
โดนพระทั้งสองรูปมรณภาพอยู่ที่จุดดังกล่าวนะคะเป็นทุ่งโล่งอะค่ะ
พระอุเทนชนะภัยเป็นพระลูกวัดของสำนักสงฆ์ป่าเนื้อนาบุญบอกว่า
พระทั้งสองรูปออกไปวางท่อเป็นสปริงเกิลที่กลางทุ่งนานะคะ
เพื่อปลูกย่าเลี้ยงม้าขับรถอีแตนออกไปช่วงเย็นเมื่อวาน
แล้วฝนตกหนักค่ะคือมีพายุฝนฟ้าขนองเลยแหละ
ช่วงค่ำก็ยังไม่กลับก็เลยออกไปดู
พบว่าพระมหาออฟมรณภาพอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือถูกฟ้าผ่าแตกระจายนะคะ
ใกล้ใกล้กันก็พบพระอาจารย์เปรมฤทัยตอนแรกบาดเจ็บสาหัส
ที่พยายามจะช่วยเหลือแต่สุดท้ายช่วยไม่ทัน
ท่านก็มรณภาพสรุปมรณภาพทั้งสองรูปเลยค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะก็เป็นทุ่งนาโล่งอะค่ะ
ตอนที่ทีมข่าวลงพื้นที่ฝนก็ตกค่ะนี่ค่ะแต่ตกไม่หนักนะตกปล่อย
เพื่อความปลอดภัยก็ปิดมือถือเก็บมือถือกลัวฟ้าผ่า
เพราะว่าจุดที่พบศพพระทั้งสองรูปเนี่ยนะมันมีมือถือถูกฟ้าผ่าแตกอยู่ด้วยไงฮะ
ติไปใช่ไหมฮะ นี่ค่ะติก็เก็บมือถือเลย
ติบอกท่าทางไม่ค่อยดี ฟ้าฝนมา ใช่ฝนตกด้วย
แล้วไม่รู้ไปสาบานอะไรไว้หรือเปล่าเตีย แต่มันจะเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า
เดี๋ยวเราหาคำตอบให้นะ คือเป็นทุ่งโล่งๆแปดไร่นะคะ เดี๋ยวท่านรอฟังเดี๋ยวท่านรอฟัง
ก็มีรั้วตะแกรงเหล็กรอบรอบแล้วก็มีการติดตั้งสปริงเกิลฉีดน้ำอะค่ะ
เป็นเหล็กสามขาก็ยังใช้อะไรไม่ได้นะ
ยังติดตั้งไม่เสร็จอืมมีสายชาร์จมือถือ
รองเท้าแตะของพระที่มรณภาพวางอยู่นะคะ
เนี่ยเหล็กสามขาแบบเนี้ยฮะ แบบนี้ค่ะจากการสอบถามพระอุเทนชนะภัย
ท่านก็บอกว่าเมื่อวานนี้พระอาจารย์เปรมฤทัยท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ก็แบ่งงานให้กับพระในสำนักสงฆ์ธรรมก็ให้พระอุเทนกับพระรูปอื่น
ขนไม้พระอาจารย์เปรมฤทัยกับพระสุริยะ
วางท่อน้ำกลางทุ่งนา พอช่วงเย็น ไม่กลับมาสักที
ก็ถามแม่ชีแม่ชีก็บอกว่าอ๋อพระท่านยังอยู่ในท้องนาอยู่เลย
ก็เลยออกตามหาเห็นรถอีแตนจอดอยู่แบบติดเครื่องอยู่เลยอะค่ะ
อืมตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับก็ออกตามหาโอ้โห
ก็พบว่าพระอาจารย์เปรมฤทัยนอนหมดสติมีแผลที่ศีรษะ
คือจีวอนฉีกขาดมีรอยไหม้เต็มไปหมดเลยนะคะที่จีวอนนะคะ
ครับแล้วก็มีมือถือลำโพงบลูทูธของพระอาจารย์ก็แตกระจาย
อืมตอนนั้นจับตัวยังอุ่นอุ่นอยู่ค่ะครับตอนนั้นยังบาดเจ็บอยู่อ่า
แต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ทันนะครับใช่ท่านก็มรณภาพนะครับอ่า
แล้วทีนี้ตอนที่เขาไปตามกันเนี่ยก็ไปเห็นพระสุริยะด้วยนะฮะ
ที่มากับท่านเจ้าวาดนะครับแต่ว่าพระสุริยะมรณภาพไปแล้วนะฮะ
อยู่ตรงบริเวณแนวท่อส่งน้ำสปริงเกอร์นะครับสภาพศีรษะมีบาดแผล
ที่มือมีรอยไหม้จีวอนก็ฉีกขาดหมดแล้ว
ตอนนั้นพอรู้ว่าทั้งพระทั้งสองรูปนะครับ
ถูกฟ้าผ่าเนี่ยนะฮะอ่าเพราะว่าฝนตกลงมาก่อนนะครับ
ก็เลยเชื่อว่าฟ้าผ่าแน่นอนแล้วมีคนได้ยินเสียงฟ้าผ่าดังมาก
ก่อนที่จะมาพบศพกันเนี่ยนะครับแต่ตอนที่ฝนตกแล้วได้ยินเสียงฟ้าผ่า
ไม่ได้มีใครเอกใจอะไรคาดว่าพระอาจารย์ น่าจะถูกฟ้าผ่า
ใส่โทรศัพท์มือถือเป็นสื่อนำฟ้าผ่า
อันนี้ชาวบ้านเขาคาดในเบื้องต้นนะเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
นี่ฮะโทรศัพท์มือถือเพราะว่าเราไปถามผู้รู้มาแล้ว
นักวิชาการที่เชี่ยวชาญนะครับ แต่ชาวบ้านเชื่อว่า
สงสัยโทรศัพท์มือถือแน่สื่อนำฟ้าผ่า
อยู่แถวขาตั้งสปริงเกอร์ที่เป็นเหล็ก
สงสัยก็เหล็กนั่นแหละ จะเป็นสื่อนำฟ้าผ่านี่คือพระออ
เพราะฉะนั้นพระทั้งสองรูปรูปหนึ่งมีโทรศัพท์มือถือ
รูปหนึ่งอยู่ใกล้ใกล้เหล็กนะฮะ สงสัยจะเป็นสื่อนำฟ้าผ่า
ทำให้ทั้งสองรูปมรณภาพ แล้วก่อนเกิดเหตุมีลางสังหรณ์นะครับ
เพราะว่าที่วัดเนี่ยบอกว่าอยู่พระอาจารย์เปรมฤทัยท่านเจ้าวาดวัด
สำนักสงฆ์เนี่ยนะฮะ ก็สั่งให้นำเงินบริจาคที่ตู้ออกไปจัดสรร
ว่าจะต้องไปใช้จ่ายทำอะไรยังไงบ้าง ซึ่งปกติไม่เคยทำ
แล้วก็ยังเรียกให้พระที่สำนักสงฆ์ที่ไปปฏิบัติธรรมอยู่ต่างจังหวัด
ให้รีบกลับมาที่วัด ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ถึงกำหนดต้องกลับ ค่ะ
นี่ฮะพระอาจารย์เปรมฤทัยนะฮะท่านเจ้าวาดของสำนักสงฆ์นะฮะ
บอกให้พระที่ไปปฏิบัติธรรมที่ต่างจังหวัดให้กลับมา ค่ะ
แต่ยังไม่ถึงกำหนดเลยนะ ไม่รู้เป็นหลางอะไรหรือเปล่า
ที่ชาวบ้านบอกนะครับส่วนพระออฟนะครับ ตอนนั้นเนี่ย
ก่อนจะออกไปเนี่ยแล้วเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นนั่งอยู่บนเปรย์ที่สำนักสงฆ์
นั่งนั่งอยู่เปรย์ขาดฮะ เปรย์ขาดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
เก็บตังค์ตามตู้บริจาคนะให้ลูกศิษย์ให้แม่ชีอะ
มาเก็บตังค์เก็บตังค์แล้วก็แกะซองเช็คว่าเงินบริจาค
ทำรายรับรายจ่ายว่าเงินตัวนี้ต้องไปสร้างตรงนี้นะ
อะไรนี้คือเอามาหมดทั้งวัดเลยเอาตังค์ตัวเนี้ยมาเหมือนว่า
แจ้งว่าสร้างตรงนู้นสร้างตรงนี้ แปลงนี้ต้องสร้าง
ตรงนี้เอาไปสร้างตรงนู้นนะเอาไปทำตรงนี้นะทำตรงนั้นให้เสร็จนะ
แกจะบรรยายไว้หมดเลยเมื่อวานแกสั่งเหมือนเหมือนสั่งเสีย
ให้ให้แม่ชีว่าสร้างตรงนั้นให้เสร็จนะสร้างตรงนี้ให้เสร็จนะ
เอาดูตรงนั้นให้ดีสั่งพระบางองค์ว่าดูรถคันนี้ให้ดีนะ
อะไรอย่างเงี้ยแกแกจะสั่ง มีลูกศิษย์ของพระอาจารย์เปรมฤทัยบอกว่า
เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์มาห้าปีนะครับอาจารย์เนี่ยมีลูกศิษย์เป็นหลักพันคนนะครับ
ก่อนจะมาเป็นลูกศิษย์เนี่ยเธอตอนนั้นรู้สึกกลัวมาก
พระอาจารย์มากแต่พอมารู้จักทำให้รู้ว่าพระอาจารย์เป็นพระที่ไม่ถือตัว
นำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสั่งสอนลูกศิษย์
ให้รู้จักแก้ปัญหานำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันทั้งทางโลกและทางธรรม
อ่าทำให้ตัวเธอเนี่ยอ่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะ
แล้วก็นับถือเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งเลยนะครับ
การสูญเสียในครั้งนี้เธอบอกว่า
เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มาก
คือความรู้สึกเราเหมือนเราสูญเสียพ่อคนนึงไปเลยอะค่ะ
คือพระอาจารย์เปรียบเหมือนพ่อเหมือนพี่ของของหนูอะค่ะมันมันมันบอกไม่ได้อะค่ะว่ามัน
มันรู้สึกยังไง อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ อ่าพระอาจารย์เป็นฤทัย
บวชมาตั้งแต่อายุยี่สิบนะฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าเรื่องของหลัก
ทยาศาสตร์เนี่ยฟ้าผ่าเนี่ยเรามีคำตอบแล้วใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีว
วิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยอาจารย์บอกว่าโทรศัพท์มือถือกับเหล็กขาตั้งสปริงเกิลไม่ใช่สื่อที่ทำให้ถูกฟ้าผ่านะคะ ไม่ใช่เหรอฮะ

แต่สาเหตุก็คือพระทั้งสองรูปท่านไปอยู่ในที่โล่งแจ้ง
โล่งมากพอเวลาฟ้าผ่าลงมาก็ต้องลงมาอะไรสักอย่าง

ดังนั้นถ้าเกิดเราอยู่ในที่โล่งฝนตกฟ้าผ่าให้ไปหาที่หลบค่ะ
ต้นไม้หรือใต้อะไรก็ได้นี่อาจารย์บอกนะ
ถ้าเกิดเรายืนอยู่สูงอย่างนี้ลงเราเลย